สุมัญญาปุริสายอยู่ที่บอลธิติพันธ์วิ่ง
วิ่งสอดแล้วยกให้กับธิติพันธ์
จับลูกนี้ได้ใส่หนึ่งต่อศูนย์

ยิงประตูขึ้นนำให้ทีมชาติไทยแล้วครับหนึ่งต่อศูนย์โอ้โห
คือรอจนธิติพันธ์วิ่งไปถึงตำแหน่งที่พร้อมจะรับบอลแล้วก็ยิงเข้าไปเลยครับ
เอาครับความอดทนของทีมชาติไทยเหมือนกันนะครับ
ก่อนที่จะมาได้ประตูขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์จากผู้เล่นสำรองอย่างทิติพันธ์ โอ้โห
หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าคนครับวันนี้ ได้เฮกันแล้วนะครับ
จับบอลแล้วก็ยิงเยือกเย็นมากเลยครับดูครับดูตรงนี้ก่อน
ต้องบอกว่าเป็นสุมัญญาที่ตัดได้แล้วครับ อานนท์ให้ไม่ได้ดูทิติพันธ์วิ่งครับ
จะไม่ต้องรอเลยครับแล้วยิงโอ้โหปล่อยบอลตกพื้นแล้วยิงอัดเข้าไปเสาแรก
โอ้โห นิ่งแล้วก็เยือกเย็นทั้งคนให้แล้วก็
คนยิง จังหวะบอลตกแล้วตามไปเล่นได้พอดีเลยนะครับ เอาละครับหนึ่งต่อศูนย์แล้วครับทีมไทยขึ้นนำ
ประตูที่ห้านะครับของธิติพันธ์ในนามทีมชาตินะครับชุดใหญ่